แหมยิ่งช่วงนี้เนี่ยพอมันแรงเห็ดโคนก็หายาก
ดิฉันชอบเห็ดโคนผัดน้ำมันหอย
เอามาผัดกระเพราทานกับข้าวร้อนนี่อร่อยลืมเลยค่ะ
นี่ทีมข่าวของเราลงไปสำรวจเลยนะ
ไปดูราคาเห็ดโคนกันหน่อย
ที่ตลาดอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ซึ่งแม่ค้าเนี่ยมีแม่ค้าอยู่ประมาณนักสองถึงสามราย

ชาวบ้านเขาก็มารอต่อคิวกันค่ะ
คุยกับแม่ค้าหน่อย ขายหมดทุกวัน
เพราะมันหาทานยากช่วงนี้แล้วคนอยากทานนะฮะ
ใช่ค่ะแต่แม่ค้าก็บ่นเหมือนกันนะ
บอกว่าปีนี้เห็ดโคนมันมีน้อย
เพราะว่ามันแรงฝนก็ไม่ได้ตกลงมานาน
จะมีฝนก่อนหน้านี้ไม่นานไง
แล้วมันก็เลยทำให้เห็ดโคนออกดอกน้อย
แม่ค้าเองก็เลยมีเห็ดโคนมาขายน้อย
มันก็ส่งผลกับราคาล่ะค่ะคุณผู้ชม
เพราะของมีน้อยแต่ความต้องการมันยังสูงอยู่
ราคาเห็ดโคนปีนี้ก็เลยพุ่งมาก
คุยกับแม่ค้าถามจริงนะ
เห็ดโคนที่แบบดอกสวยเลยอะ
ล้างดินออกเรียบร้อยแล้วขูดผิวสะอาดแล้วเนี่ย
โลนึงเท่าไหร่จ๊ะป้า
ป้าบอกว่าอุ้ยถ้ามันสวยขนาดนั้นเนี่ยนะ
โลนึงตกโลละพันเชียวนะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คัดดอกไม่ได้ขูดผิวออก

ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่โลละประมาณแปดร้อยบาท
แล้วนอกจากบางคนไม่ซื้อเป็นโลไง
เอาไปทำอาหารทำแบบกินกันในครอบครัวสองสามคน
เขาก็มีแบบแบ่งขายด้วยนะคะคุณผู้ชม
จานใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยห้าร้อยบาท
ส่วนดอกเล็กจานเล็กเขาก็จะขายประมาณสองร้อยบาท
แล้วจานนึงเล็กเล็กแค่ไหนมีประมาณตั้งสิบกว่าดอกเห็นไหมเนี่ย
แค่นี้เอาไปผัดสักมื้อนึงพออิ่ม
โอ้ราคามันก็สูงเหมือนกัน
แต่ต่อให้ราคาจะแพงขนาดไหน
ชาวบ้านเขาก็บอกว่า ก็มาซื้ออะมันอร่อยอะรสชาตินี่อื้อหือ
ยิ่งใครที่ชอบกินเห็ดโคนนะ
เขาว่ากันว่าเห็ดโคนจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
อร่อยที่สุดในไทยเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าที่นี่มันอุดมสมบูรณ์ไง
มีแร่ธาตุที่สำคัญพอดินดีแร่ธาตุดี
โคนที่ออกดอกมามันก็ให้รสชาติที่อร่อย
ทำให้มีเห็ดโคนคุณภาพดี
และที่สำคัญช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
โคนเนี่ยเขาจะออกดอกปีละครั้ง ในช่วงนี้เท่านั้นเอง
ดังนั้นถือว่าจะเรียกว่าเป็นอาหารป่าก็ได้นะ
หากินยากแพงแค่ไหน
ชาวบ้านเขาก็พร้อมที่จะควักกระเป๋าจ่าย
เอาไปทำอาหารรับประทานกันในครอบครัว
ไปสำรวจตลาดมาแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเสนอเมนูเกี่ยวกับเห็ดโคนมาก็ได้
นี่ดิฉันบอกคุณสืบสกุลปีนี้ยังไม่ได้กินเลย

ใช่นะฮะบางพื้นที่ฝนยังแรงอยู่นะฮะ